ติดตามข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อนะคะ เดี๋ยวนี้ใครขับรถเนี่ยจะรู้ดีว่ากล้องหน้ารถมันสำคัญจริงๆ
มันสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์อะไรไว้ถ้าหากเกิดอุบัติเหตุมันก็เป็นหลักฐานได้เป็นอย่างดี
เหมือนกับครั้งนี้ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็มีรถเก๋งอยู่คันหนึ่ง
ก็มีกล้องหน้ารถแล้วก็ขับตามรถบรรทุกเนี่ยแหละค่ะอย่างที่เห็นแต่ปรากฏว่า
พอถึงสี่แยกเนี่ยดูสิคือมันมีรถเก๋งอีกคันนึง
ขับพุ่งออกมาแล้วก็เลยถูกสิบล้อเนี่ยชนอย่างจังมีผู้บาดเจ็บไปห้ารายติดอยู่ภายในรถเก๋งนะคะ
นี่แหละค่ะภาพวินาทีชีวิตนะดูกันอีกรอบหนึ่ง
อันนี้ออกมาแล้วอ่านี่ไงคือโดนชนเลย
ทำไมออกมา เหมือนกับไม่ได้เบรกหรือว่ายังไงไม่รู้นะ
เห็นอะไรเลยนั่นน่ะสินี่เป็นคลิปจากหน้ารถคันหนึ่ง
ซึ่งรถคันนี้เนี่ยไม่ได้เกิดอุบัติเหตุแต่ขับตามมาแล้วเห็นอุบัติเหตุนะคะ
ก็จะเห็นรถเก๋งเนี่ยขับออกมาทางด้านขวาถูกรถสิบล้อพุ่งชนกลางลำเลย
แล้วก็ทำให้รถทั้งสองคันทั้งสิบล้อด้วยรถเก๋งเนี่ยเสียหลักตกข้างทางไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งนายบุญยงมาพักดีอายุห้าสิบห้าปีซึ่งเป็นคนขับรถบรรทุกสิบล้อเนี่ย
เขาเล่าบอกว่าเขาก็ขับรถบรรทุกอาหารสัตว์มาจากอำเภออูทอง
จังหวัดสุพรรณบุรีจะไปส่งที่จังหวัดชายภูมิค่ะ
ก็ขับรถมาตามถนนสายโพพระยาท่าเรือ เมื่อมาถึงสี่แยก
โสรัตน์ตำบลบ้านขวางอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ขับข้ามสี่แยกออกมากระทันหันเลยเขาเบรกไม่ทันจริงนะคะ
ก็พุ่งชนกับรถเก๋งเข้าอย่างจังเนี่ยดูสิชนจังจังเลยอะ
รถเก๋งคือพังหมดน่ะนะคะ หลังเกิดเหตุตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็มาตรวจสอบพบว่าภายในรถเก๋งเนี่ย
มีผู้บาดเจ็บตั้งห้าคนนะคะติดอยู่
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ใช้เครื่องตัดทางงัดซากรถนำตัวผู้บาดเจ็บออกมาได้
เป็นผู้หญิงเนี่ยสี่คนเป็นผู้ชายอีกหนึ่งคนนะคะ
รวมทั้งหมดห้าคนที่บาดเจ็บแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลอ่างทอง
รวมทั้งโรงพยาบาลมหาราชค่ะฟังเสียงของคนขับรถสิบล้อ

คือเบรกจนยืนคือเบรกจริง
แต่มันคงเอาไม่อยู่เพราะว่าจังหวะอย่างที่เราเห็น
คือมันกระชั้นชิดมากอะค่ะการจะเบรกรถให้หยุดได้
มันต้องเผื่อระยะนะทางผู้บาดเจ็บทั้งหมดเนี่ย
เขาบอกว่าอาการปลอดภัยแล้วนะคะตำรวจก็ได้คุมตัวคนขับรถบรรทุก
สิบล้อไปสอบปากคำเพิ่มและต้องรอให้คนขับรถเก๋งเนี่ยหายจากอาการบาดเจ็บ
ก็จะเชิญตัวมาสอบสวนด้วยนะคะเพื่อจะหาสาเหตุของอุบัติเหตุที่แน่ชัดต่อไปค่ะ
ค่ะเวลาออกมาจากซอยเล็กมองซ้ายมองขวานิดนึงนะ
ใช่ต้องมองเยอะแล้วถนนสายอันนี้เหมือนกับจะเป็นถนนสายรอง
ไม่ใช่แบบเมนหลักแต่อย่างนี้ยิ่งเกิดอุบัติเหตุง่ายด้วยนะคะ